วันนี้แพทอะขอเลิกกับพีใช่ไหม อืม โอเค ใช่ครับ
เราไม่เคยนอกใจเขาเลย สองปีที่ผ่านมาเราไม่เคยนอกใจเขาเลยสักครั้งไม่เคยเลย
สิ่งหนึ่งที่เขาทำคือเขาอะ ไปบอกลูกเราหรืออะไรเงี้ยว่า
ช่วยกันดูแม่นะอย่าให้แม่นอกใจพ่อแต่ไม่ได้หมายความว่าเรานอกใจนะ
แต่ไปบอกเด็กแบบนั้น เราก็เลยแบบอ้าว คือเราบอกเลยว่าเรื่องลูกอะ ครับ
สำคัญกับเรามากทำอะไรอะไม่นึกถึงเราอะต้องนึกถึงลูกเราด้วย
เข้าใจป่ะ เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนต่างจับตาเรื่องราวความรักของแพทณปภาและพีชานนท์
แฟนหนุ่มที่คบกันมานานกว่า สอง ปี ที่ก่อนหน้านี้แม่แพทประกาศโสดเป็นเวลา หก ชั่วโมง
จากกรณีที่พ่อพีไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์ หลังจากที่จับได้ว่าแม่แพทแอบคุยแชทกับคนอื่น
จนทัวร์ลงแม่แพทยกใหญ่ จนทำให้แม่แพทต้องตัดสินใจยุติความสัมพันธ์
แต่สุดท้ายพ่อพีก็ง้อขอคืนดีได้สำเร็จ พร้อมกับยกทีมเด็กๆไปแก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลังจากที่ขอพรเอาไว้ว่าให้ช่วยง้อแม่แพท
งานนี้ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ จะขอพามาทำความรู้จักพ่อพีกันสักหน่อยว่า เขาเป็นใครมาจากไหน
พีชานนท์วงงามขำ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี
มีอายุน้อยกว่าแพทณปภาถึง สิบสี่ ปี เรียนจบจากบอร์นมัธยูนิเวอร์ซิตี้
มหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศอังกฤษ ปัจจุบันเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง
ที่เดินหน้าสร้างเงินด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าดีกรีไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
นอกจากนี้พีชานนท์ยังมีรอยสักทรงอย่างแบด
กุมหัวใจแพทณปภาได้อยู่หมัด แถมยังเข้ากันได้ดีกับน้องเรซซิ่งอีกด้วย
เรียกได้ว่าเป็นพ่อหนุ่มไมโครเวฟผู้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของแพทณปภาจริงๆ
วันนี้แพทอะขอเลิกกับพีใช่ไหม อืม โอเค ใช่ครับ
ขอลดสถานะกับพ่อพีจากตัวแพทเอง เราไม่เคยนอกใจเขาเลย
ไม่เคยเลย สองปีที่ผ่านมาเราไม่เคยนอกใจเขาเลยสักครั้ง ไม่
แล้ว ทำไมพี่ๆแพทก็ถามพี่ว่าแล้วทำไมพี่ๆถึงไปคิดว่า เลย
ทำไมเขาคนถึงมาทัวร์ลงแล้วคิดว่าแพทนอกใจพีแพทก็ถามพีตรงๆเข้าใจปะ
พีก็บอกว่าเป็นเพราะพีอะ พูดออกไปโดยไม่คิด
โดยเฉพาะพีไปพูดกับลูกสิ่งที่พีพูดกับลูกคือพีไปสอนลูก
ให้พูดเป็นประมาณว่า อย่าให้แม่นอกใจพ่อนะ
พ่อรักแม่มากคำว่านอกใจ แต่พอแพทถามเลส
เล็กก็บอกว่าไม่มันมันเกิดจาก เขาเรียกอะไรเกิดจากพ่อพีอะ
มา แบบมา คุยเล่นกันกับเขาอะเราต้องอย่าคือเหมือนประมาณว่าคุยเล่นกัน
อย่าให้แม่นอกใจพ่อนะเราต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
แม่นะ เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเลสอะมันไม่เข้าใจแล้วก็พอมา
มาพูดแบบเนี้ยคนก็เลยเข้าใจว่าแพทนอกใจ
แล้วแพทถามว่าพี่พูดอย่างนั้นทำไมเขาบอกว่าเขาหวง
เขากังวล แล้วแล้วแล้วตั้งแต่แรกเลยนะ
แพทถามว่าเราคุยกันเรื่องนี้เรื่องเช็คโทรศัพท์ใช่ไหม
ว่าเรามีพื้นที่ของกันและกันเขารับรู้มาตลอด
ถามเขาแพทเคยเช็คโทรศัพท์พีไหม ไม่เคยครับ
ทเคยเช็คยอด follow พี่ไหม แพทเคยเช็ค ดี เอ็ม พี่ไหม ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ แพทไม่เคยทำเลยแพทให้เกียรติพีสุด
แพทถือว่าสิ่งที่แพทพูดอะแพทกำลังจะพูดกับพีว่า
อย่าเช็คเลย เช็คไปอะ พีไม่สบายใจ แพทไม่สบายใจ
ถือว่าลุกล้ำแพทก็เลยพูดว่าถ้าคนเรามันจะอยู่ด้วยกันได้อะ
มันไม่ต้องเช็คหรอกมันอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าคนมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะ
เช็คยังไงคนมันก็ไป อันนี้คือแพทกำลังจะสอนเขาว่า
เหมือนที่แพทสอนนับสอนเด็กๆหรือสอนคนคือแพทเคยเจอมาแล้วว่า
เราเคยเป็นบ้าเคยเช็คโทรศัพท์ เคยทำอะไรแล้วสุดท้ายผู้ชายเลิกกับเราเพราะ
เขาบอกว่าเราอะประสาทแดก สุดท้ายเช็คเราเลิกไหม
เราก็บอกว่าเช็คเราก็ไม่เลิกแล้วจะเช็คเพื่อให้ไม่สบายใจทำไม
บางอย่างมันเป็นการคุยกันในครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยรู้สึกไม่ดีใช่ปะ วันนี้เขาก็เลยอยากจะมาแบบ
ที่เขามาอยู่ตรงนี้ไม่ ต้องงงเขาอยากชี้แจงแล้วเขาว่าชี้แจง
สี่ ร้อย ยี่สิบ กว่าคน แล้วอยู่ดีๆอะมันเปลี่ยนเป็น สี่ร้อยสามสิบ คน สี่ ร้อย
นางอะก็ไปดูว่าไอ้คนที่เพิ่มคือใคร แล้วนางก็แคปหน้าอจของคนนั้น
มามาถามเราสิ่งหนึ่งที่เขาทำคือเขาอะ ไปบอกลูกเราหรืออะไรเงี้ยว่า
ช่วยกันดูแม่นะอย่าให้แม่นอกใจพ่อแต่ไม่ได้หมายความว่าเรานอกใจนะ
แต่ไปบอกเด็กแบบนั้น เราก็เลยแบบอ้าว คือเราบอกเลยว่าเรื่องลูกอะ ครับ
สำคัญกับเรามากทำอะไรอะไม่นึกถึงเราอะ
ต้องนึกถึงลูกเราด้วยเข้าใจปะ